คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของคนทำมาหากินนะฮะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมถูกเสียกรรมลอ
หลอกลวงว่าจ้างให้วิ่งรับส่งงานอยู่ตลอดเวลา
ถามว่าสุดท้ายตีเนียนเงินไม่จ่าย
สองตุ๋นพระผมไปอีก
โอ้โหเนี่ยเครื่องรางของขลังเครื่องเงินของผม
หลอกหลายหลอกเลยนะหลอกว่าเป็นเสียคือหลอกว่ารวยใช่ไหม
แล้วก็มาหลอกว่าจ้างงานอีกนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะมีอีกหลายคนที่ถูกหลอกแบบนี้นะครับ
พี่ยันยงผ่องจิตกับพี่นพพรชีวนิตกุล
เข้าร้องขอความเป็นธรรมกับไทยรัฐทีวีของเราเลย

ถูกเสียกรรมลอมาแต่งตัวซะดีนะทรงเสียเลยคุณ
ส่งมาแบบเสียเลยนะแต่ชิงทรัพย์สินไปนะครับ
พี่ยันยงเล่าให้ฟังบอกว่าบ่ายสามของเมื่อวาน

รับเสียคนนี้ขึ้นมาจากแถวแยกคลองขุด
เสียก็ให้ไปส่งแถวบางฉลง
พอขึ้นรถมาแหม่เสียก็อ้างตัวโอ้ผมเป็นเจ้าของเต้นรถนะ
แล้วก็ทำเนียนคุยโทรศัพท์ให้ได้ยิน
ว่าถูกแท็กซี่คันหนึ่งที่ว่าจ้างวิ่ง
รับงานส่งงานอะไหล่รถที่จ้างประจำเบี้ยวงาน
และทีนี้ฮะแหมทำเป็นพูดให้พี่ยันยงได้ยิน
พี่ยันยงถูกชักชวน

บอกโอ้โหเท่าที่ฟังระยะทางมันไม่ไกลนะเมื่อเทียบกับค่า
จ้างหรือค่าเดินทางเนี่ยเออมันก็คุ้มนะแล้วก็อยากได้ลูกค้า
จำด้วยโอ้โหถ้าเสียจ้างผมนะโอเคผมตกลง
ระหว่างทางก็คุยไปเรื่อยนะจนเสียคนนี้บอกว่าโอ้ชอบพระนะ
ไหนมีพระอยู่ใช่ไหมขอดูพระเครื่องที่แขวนที่คอหน่อย
ปรากฏพี่ยันยงโชเฟอร์แท็กซี่ก็เอาให้ดูครับ
ปรากฏว่าพอขับมาถึงแถวบางนากมสิบหกฮะ
เสียคนนี้บอกจอดจอดรถก่อนจอดรถก่อนนะฮะ
แล้วบอกว่าเริ่มงานได้เลยเดี๋ยวไปส่งของก่อนเลยนะ
ให้พี่ยันยงเขาไปกดสี่หมื่นเพื่อไปรับยางรถที่ร้านแห่งหนึ่ง
เอาไปส่งอีกที่หนึ่งก่อนจะลงรถไป
เสียทำทีจะควักเงินค่ารถให้ตัวพี่ยันยงก็หวังดีบอก
เออนะครับแล้วเราเห็นยางรถใช่ไหมเรามีภาพยางรถใช่ไหม
ที่บอกว่าจะเอาสินค้ายางรถไปส่งนะฮะ
ส่วนพระเครื่องเนี่ยปรากฏว่าเสียคนนี้บอกว่า
อ้าวแลกกันแล้วกันขอเก็บไว้เป็นตัวประกันก่อน
บัตรมีหกแสนบาทแล้วก็ไปกดตังค์มาซะ
บาทแล้วก็เอาของไปส่งซะก็เอาพระเครื่องมาเป็นประกันไว้
สุดท้ายพี่ยันยงก็หลงเชื่อนะฮะ
ขับรถไปที่หมายที่เสียบอกว่าจะไปเอา
ให้ไปเอายางเอาไปส่งลูกค้าแล้วก็ไปกดเงิน
ยันยงลองกดเงินดูนะพบว่ารหัสที่เสียคนนี้บอกมา
มันไม่ตรงกดเงินไม่ได้บัตรถูกยึดไปนะฮะ
มั่นใจว่าถูกหลอกเลยก็รีบวนกลับมาจุดที่ส่งเสียเมื่อสักครู่นี้
ปรากฏถามว่าเสียงอยู่อีกไหมคุณ
ไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้ามีแต่ภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้นิดหน่อยแค่นั้นนะฮะ
โดยพระที่เสียคนนี้ตอนนี้เรียกว่าเป็นคนร้ายแล้วมั้งนะฮะ
เป็นพระเก่าแก่ทั้งสมเด็จขุนแผนหลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงปู่ทิม
ซึ่งตีมูลค่าไม่ได้นะพี่ยันยงเขาเก็บสะสมมานะครับ
เบื้องต้นพี่ยันยงก็แจ้งความไว้ที่สพบางพลีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลบอกว่าคนร้ายเพิ่งพ้นโทษจากการก่อเหตุ
คดีแบบนี้มาไม่นานนะฮะขณะที่พี่อีกคนหนึ่ง
โชเฟอร์แท็กซี่นะพี่นพพรก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ผมก็ถูกหลอกถูกหลอกต่อจากพี่ยันยงนี่แหละ
พอคนร้ายลงรถของพี่ยันยงนะก็มาโบกรถของผมต่อ

อ้างว่าจะจ้างงานวิ่งรับส่งของ

แต่ว่าตอนนี้ผมเจออีกปัญหาหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดจาไม่ดีใส่ผม
ผมก็เลยกลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรม

เรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมีการตามกันต่อนะคุณนะ
คนหาเช้ากินค่ำวิ่งรถกว่าจะได้